นี่คุณผู้ชมคะเวลาเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
เอาจริงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าอยู่คู่กับคนไทยมานาน
อย่างเรื่องต้นโพนะคุณต้นโพที่แบบอายุเป็นร้อยปี
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปตัดแต่งกิ่งไม่ได้ทำพิธีไม่ได้ขอขมา
เขาเชื่อว่าจะทำให้คนที่ไปตัดนั้นมีอันเป็นไป
จริงไม่มีใครกล้าแตะเลยนะจะตัดจะแต่งอะไรไม่มีใครกล้าฮะ
นี่คือเกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะว่ามีคนไปตัดแต่งกิ่งต้นโพไงคะ
แล้วปรากฏว่าโอ้โหคนในครอบครัวเสียชีวิตมีอันเป็นไปบ้างเจ็บปวดติดเตียงบ้างนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลม่วงเตี้ย
อำเภอวิเศษชายชาญของที่อ่างทองเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปให้คนมาตัดต้นโพ
เพราะว่าจะต้องการตกแต่งให้มันเป็นพุ่มแล้วปรากฏว่ามีอันเป็นไป
เจ้าของบ้านคือนายสมหวังช่างจัดอายุหกสิบห้าปีเนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะ
ภรรยาของนายสมหวังเนี่ย ก็ป่วยเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา
ทีนี้ความเชื่อของคนเขาก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากสิ่งลี้ลับจากต้นโพออาถรรพ์นี่แหละ
เวลาไปตัดแล้วเนี่ยทุกคนมีอันเป็นไปนี่ค่ะนายสมหวังก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่า
ปีที่แล้วได้ให้คนมาตัดต้นโพเก่าแก่อายุน่าจะเป็นร้อยปี
มันอยู่ข้างบ้านอยู่ห่างจากบ้านสักประมาณสี่สิบเมตร
ต้องการจะให้แต่งให้มันเป็นพุ่มสวยงามแล้วก็ทำเป็นโคกถมดิน
ทีนี้จุดทูปแล้วนะจุดทูปบอกกล่าวตามความเชื่อ
ให้คนที่รับจ้างตัดต้นไม้ตัดแต่งกิ่ง
แต่ต่อมาเนี่ยเมียของคุณสมหวังเนี่ยเจ็บป่วย เดินนั่งลำบาก
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว ส่วนตัวคุณสมหวังเองเนี่ยก็ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง เมื่อกี้ที่นักข่าวเราไปนี่คือคุณสมหวังนอน แล้วก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะ ซึ่งก็มีการจุดธูปขอขมาลาโทษแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่า
หายเจ็บป่วยนะเดี๋ยวจะเอาหัวหมูมาถวายจะตั้งสารให้ด้วย
แต่ปัจจุบันนี้ตัวคุณสมหวังยังนอนอยู่แบบนี้ค่ะ
ยังไปไหนไม่ได้เลย ส่วนทางด้านน้องชายของภรรยาคุณสมหวัง
ชื่อว่านายสุนทรมุ่งเขม่นก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เรื่องแบบนี้นะมันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
อาถรรพ์ของต้นโพเก่าแก่ที่อายุเป็นร้อยปี
เชื่อเรื่องความลี้ลับพูดแบบนี้ไงเหมือนกับเป็นการท้าทายอะค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาจะเอารถมาขุดต้นโพออก
แต่ท้ายที่สุดนะ ตัวคุณตาสุนทรคุณลุงสุนทรเนี่ยหกล้มในบ้านจนแขนหัก ขาก็เดินกระเพกกระเพกเดินลำบาก เอาเดี๋ยวฟังค่ะ ฟังคุณลุงสุนทรพูดตอนนั้นที่เคยพูดท้าทาย
ครับพอตัดไปแล้วเมียเขาตายพี่สาวตายแล้วก็มาตอนนี้เป็นพี่เคยอยู่ติดเตียง
เจ็บนอนติดเตียงไปไหนเดินไม่ได้เมื่อก่อนก็เดินได้ขี่รถไปไหนไหนได้
พอพี่สาวตายเขาก็ มาเจ็บแทน ถ้าไม่เชื่อจะลบหลู่ของที่มีจริง
ผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผมก็ยังโดนเลยนะเนี่ยแขนหักบอลนี่จะควันเยอะ นี่
แต่เอาจริงคนที่ใกล้ตัวคุณสมหวังเนี่ยก็เจออาถรรพ์กันหมดเลย
อย่างพี่เขยก็ป่วยติดเตียงอย่างพี่สาวก็เสียชีวิตไปแล้ว
แต่ต้องย้ำนะคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อันนี้เป็นครอบครัวที่เขาเคยประสบพบเจอมา
แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนี้เขาจะหาวิธีการแก้ไขตามความเชื่อ
ก็จะขอขมาจุดทูปขอขมาเพื่อให้หนักจะได้กลายเป็นเบา